ร้องรุ่นใหญ่ในตำนานกันนิดนึงพี่ใหม่เจริญปุระ

ใจไว้ในลิ้นชัก
แล้วรักแท้ เออซะหน่อยไหมเชิญ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะตอนนี้เจ้าตัวเปลี่ยนชื่อแล้ว เอาเปลี่ยนไป

แล้วก็เปลี่ยนชื่อในรอบหลายปีมาก

ชื่อพี่ใหม่นะคือ

ชื่อนี้ได้มาจากสมเด็จพระพรหมวชิรยานจากวัดโพค่ะ

พี่ใหม่เนี่ยเปลี่ยนมาได้พักนึงแล้วนะ
รู้สึกเลยว่าอุ้ยตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมา
มันมีแต่เรื่องดีงานดีมีเข้ามาไม่น้อยเลย

หลายครั้งก็ฟาดเคราะห์ไปด้วย

หลายคนไม่รู้นะว่าเวทีคอนเสิร์ตมันสูงมาก
แล้วเวลาที่นักร้องเนี่ยต้องขึ้นเวทีคุณผู้ชมดูเถอะมัน

เปลี่ยนแล้วปังไปฟังพี่ใหม่กันนิดนึงค่ะ
คืออาจจะด้วยปีนี้กับปีหน้าอะไรอย่างนี้
เราอาจจะเกิดไม่รู้ว่าดวงชะตามันจะมีเรื่องราวหรือเปล่า

ท่านก็บอกว่าให้กลับมาให้ได้ปีหกหก
ก็กลับไปนึกว่าเราจะได้ทำพิธีแก้เคล็ด
ปรากฏพอไปถึงท่านก็บอกว่าเปลี่ยนชื่อเลย
มันก็เปลี่ยนแล้วลูกโอ้ยรักชื่อใหม่อะ

แล้วคือเขาก็โอ้โหเราอยู่มานานมากแล้วเนอะ
แบบนาฏการไหนเอาโหเรียกไปเถอะไม่ได้ยิน

จนถึงปีหน้าก็จะมีงานกันเข้ามา

ก็เป็นงานที่เราก็ต้องปลอดภัยเข้าไว้ก่อนนะคะ
เป็นชื่อเรียกงานเรียกเงิน

งานเข้ารัวค่ะรัวกันจนแบบนะคะ

ตามในข้อมูลเลยจ้ะฉันเสิร์ชเมื่อกี้เลย

ชื่อเดิมก็เพราะก็เพราะแต่มันจะปังกว่าเดิม
ใช่นะคะกับนินัฐกาลเจริญปุระค่ะ